คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะคือตำรวจสายตรวจสนคันนายาวเนี่ย
เขาก็ลงพื้นที่ตรวจราดูความเรียบร้อยเจอวัยรุ่นสองคนยิงปืนขึ้นฟ้า
ครับตำรวจก็แสดงตัวจะเข้าจับกลุ่มวัยรุ่นสองคนนี้หนีนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะไล่ล่าจับวัยรุ่นสองคนนี้ค่ะ
นี่นะคะตำรวจสายตรวจสนคันนายาวขี่รถจักรยานยนต์ไล่จับตัววัยรุ่นสองคนเป็นวัยรุ่นผู้ชาย
มีปืนเก้ามมกระบอกหนึ่งแล้วก็ที่ปืนนะคะมีร่องรอยลบหมายเลขประจำปืนออก
คือเจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยถนนหนองระแหงที่คันนายาวอะนะคะ
แล้วเห็นว่าวัยรุ่นสองคนนี้ยิงปืนขึ้นฟ้า
ไม่รู้ยิงทำไมอ่ายิงปืนขึ้นฟ้ากันแบบโอ้โห
สุดท้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจครับแล้วก็ถูกจับได้ในที่สุด
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะมีคำถามอยู่ในใจประเด็นที่คุณผู้ชมถามกันบ่อยแหละ
ทำไมปืนมันหาง่ายจังเลยไอ้วัยรุ่นไปหาซื้อปืนกันจากไหนเนี่ย
จากเว็บออนไลน์พี่อุ๋ย เออวัยรุ่นสองคนนี้ยอมรับว่าซื้อจากเว็บออนไลน์ เว็บออนไลน์
แล้วที่ยิงขึ้นฟ้าถามว่ายิงทำไมก็ซื้อมาก็ต้องยิงมาทดลองยิง
ลองปืน มาลองปืนลองยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วตำรวจก็จับยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ

คือถ้าอยากมีปืนอย่างถูกต้องก็ไปซื้ออย่างถูกต้อง
ใช่ไหมเรื่องของอายุใบอนุญาตอะไรต่างนานา

ใช่ค่ะซื้อออนไลน์มาแล้วก็ไม่มีหมายเลขปืน
แล้วก็อะไรมายิงอยู่ริมทางอย่างนี้เหรอ?

คือไม่แคล้วก็เก็บติดตัวไว้ใช่ไหมเวลาเจอคู่อลี